ตัวละครวันนี้โอ้โหโผล่เพิ่มเติมออกมาเยอะเลย

นายอภิชัยองค์วิสิตอายุสี่สิบเอ็ดปีเนี่ยมันจะต้องมีอะไรแบบ อีกมากมายหลายอย่าง
แล้วยังหาตัวไม่เจอมันเริ่มมีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยไง
ที่สำคัญวันนี้มีตัวละครคนสำคัญหนึ่งคนที่ตำรวจกำลังตามตัวอยู่นะครับ
เธอจะต้องรู้หมดเลยว่าเนี่ยเนี่ยฮะในพื้นที่บ้านหลังเนี้ย เนื้อที่ยี่สิบไร่
ใช่ค่ะมีบ่อน้ำอยู่สองไร่
ใช่ สุดซอยเพชรเกษมสี่สิบเจ็ด มันเกิดอะไรขึ้นเพราะหญิงสาวคนนี้อยู่กับในไอซ์เป็นสิบปี ค่ะ
ใช่ ตอนนี้ตำรวจก็ต้องไปสอบปากคำในไอซ์เพิ่มเติมถึงในเรือนจำมาในไอซ์ถูก ฝากขังอยู่ไง โอ้โห ครับ
ระหว่างการดำเนินคดีต้องไปเค้นถามเลยว่าตกลงแล้วในบ่อน้ำกี่ศพกันแน่
แล้วมีตรงอื่นอีกไหมในพื้นที่บ้านไอซ์เนี่ย
คดีที่ถูกดำเนินคดีแล้วก็ถูกฝากขังอยู่นี่ก็เป็นพวกเสพยาเสพติด
อาวุธปืนอาวุธมีดที่เจอในบ้านนะคะ
คดีฆ่าคนตายฆ่าอำพลางศพเนี่ยเดี๋ยวต้องทยอยไปแจ้งข้อหาเพิ่ม
ที่แน่ก็คือหนึ่งศพก็คือน้องกุ๊กกิ๊กหญิงสาววัยยี่สิบสองปี
คนนี้ฮะมีรอยสักอยู่ที่แผ่นหลังด้วยแล้วน้องเขาหายตัวไป
ตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้ว ญาติก็แจ้งความคนหายเอาไว้
จนกระทั่งเจ้าหน้าที่ได้เบาะแสจาก ผู้ต้องหาคดียาเสพติดคนหนึ่ง
ที่บอกว่าผมเคยมาเสพยาเสพติดกับในไอซ์นี่แหละ
เคยเจอกันในคุกแล้วก็ออกมาแล้วในไอซ์ก็พามาทำงานด้วยที่บ้านเขา
ตรงนี้หลังบ้าน เจ้าหน้าที่ไปขุดเจอฮะ ลึกลงไปหนึ่งเมตรนะครับ
ญาติก็มายืนยันแล้วก็รับศพไปเรียบร้อยแล้วว่านี่คือน้องกุ๊กกิ๊กนะฮะ
หลังจากนั้นมีพยานคนอื่นที่เจ้าหน้าที่เข้าไปขยายผลเพิ่มเติมนะฮะ
บอกว่าก็รู้จักกับในไอซ์ในคุกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ
แล้วช่วงที่ไอซ์เสพยาจนหลอนมีอยู่วันหนึ่งจ้างเขาด้วยเงินห้าพันบาท
บอกว่าเดี๋ยวจะให้เงินห้าพันบาท ลงไปงมศพ มนุษย์ศพคนให้หน่อย
เพราะว่าเคยฆ่าแล้วก็โยนทิ้งน้ำเอาไว้กลัวความผิด ลงไปงม
เจอจริงแต่ว่าไม่ได้เป็นศพเป็นกระโหลกศีรษะ
พอเอาขึ้นมาไอซ์ไม่ให้เงินแถมไล่ยิงอีก
นี่ฮะเจ้าหน้าที่ก็ขยายผลนะครับไปงมอยู่สองวัน
แล้วก็เจอชิ้นส่วนกระดูกของมนุษย์สองวันรวมแล้วสามร้อยกว่าชิ้น
ใช่ค่ะ นี่ครับทุกผู้ชมครับก็ต้องขยายผลอีก
โอ้โหไอซ์หีบเหล็กเนี่ยหีบเหล็กก็มาจากเรื่องของศพน้องกุ๊กกิ๊ก
ที่จับเขายัดหีบนะ จนเขาเสียชีวิตแล้วไปฝังดินนะครับ
มีการขยายผลนะครับตอนนี้นะเท่ากับว่าตำรวจนะฮะ
คาดว่าน่าจะมีผู้ที่เสียชีวิตอยู่ในพื้นที่บ้านในไอซ์
แล้วยังหาศพไม่เจอเนี่ยสามถึงสี่คน
หนึ่งแน่นอนคือน้องกุ๊กกิ๊กซึ่งเจอศพแล้วนะครับ
ที่เหลือก็คือโครงกระดูกสามร้อยกว่าชิ้นที่เจอเนี่ย
จะเป็นใครบ้างต้องรอการตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์
แต่จากข้อมูลของพยานนะฮะบอกว่ามีหญิงสาวที่เคยมาที่บ้านของในไอซ์
เป็นสาวไซส์ไลน์เหมือนกันเหมือนกับน้องกุ๊กกิ๊กหายตัวไป
ชื่อว่าน้องออยนะฮะน้องออยนี่ก็คือหนึ่งในนั้น
มีเด็กหญิงอายุสิบสองขวบ น้องคนนี้ วิ่งเล่นเข้าออกเข้าออกบ้านในไอซ์อยู่บ่อย
แล้วอยู่อยู่ก็หายตัวไปเลยนะฮะหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย
ในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตอนนั้นญาติเขาบอกว่าอายุสิบสองขวบ
ใช่ค่ะ ผ่านมาแปด อืม นี่เท่าไหร่อะเจ็ด เจ็ดแปดปี ถ้ายังมีชีวิตอยู่ก็ยี่สิบแล้ว ค่ะ
เนี่ยพอมีข่าวเรื่องขุดพบเห็นไหมชิ้นส่วนกระดูกมนุษย์เยอะแบบเนี้ย
ที่บ้านในไอซ์และในไอซ์ถูกจับกลุ่มไปเนี่ย
ญาติเขามาบอกตำรวจบอกว่าเฮ้ยนี่ลูกหลานเขาเป็นเด็กหญิงอายุสิบสองขวบ
เคยวิ่งเล่นเข้าออกบ้านในไอซ์ก็หายตัวไป จะมีน้องเขาด้วยหรือเปล่า
โครงกระดูกที่เจอนี่นะครับ แล้วก็มี คนที่ทำงานในบ้านในไอซ์อีกสองคน
เป็นผู้ชายผู้หญิงที่ว่าเคยมาอยู่แล้วก็หายไปเนี่ยนะ
เป็นพ่อบ้านแม่บ้านอะไรพวกนี้นะครับรวมแล้วเนี่ยน่าจะสักสี่ศพใช่สามสี่ศพนะครับ
ที่เหลือต้องรอการตรวจชิ้นส่วนกระดูกมนุษย์นะครับท่านผู้ชมครับ
แล้วก็ที่สำคัญครับก็อย่างที่บอกก็คือตัวละครคนสำคัญที่น่าจะรู้หมดเลยว่า
ในไอซ์มีพฤติกรรมยังไงแล้วทำอะไรไว้บ้างในบ้านหลังนี้นะฮะแล้วมีคนตายกี่ศพไปฝังตรงไหนอะไรยังไง ก็คืออดีตแฟนสาวของในไอซ์ ที่ชื่อว่า
เพราะคนนี้ตำรวจบอกว่าถ้าตามเจอเนี่ยโอ้โหข้อมูลน่าจะเยอะอยู่
ว่ามีผู้หญิงรูปร่างอวบท้วมเข้าออกบ้านในไอซ์อยู่บ่อย
ก็ไม่รู้ว่าใช่คนเดียวกันกับอดีตแฟนหรือเปล่าเพราะว่าตามภาพก็คือ

แล้วเพื่อนบ้านบอกว่าอยู่ดีดีก็หาย ไปคือถ้าเป็นจันทร์แล้วคือคนนี้เนี่ยนะ ใช่อยู่ดีๆก็หายไป
ก็แสดงว่าเธอหายไปไม่ใช่ว่าถูกฆ่าและอำพลางศพ
แต่ข้อมูลที่ได้มาคือเธอหายไปเอง เธอหายไป
ว่าเออเคยโพสต์เคยอะไรเอาไว้บ้างหรือเปล่าแล้วก็สำคัญเลยก็คือตามหาตัวคนนี้
สิบสี่ธันวาคมปีที่แล้วนะคะโพสต์ภาพแบบนี้
ที่หัวที่แขนที่ขามีแผลเต็มตัวไปหมด
แต่มีข้อความเอาไว้แค่ว่าเอาอีกแล้วงานบูธทะลุชั้นสอง
สงสัยราหูเข้า ไม่รู้ไปบู้ที่ไหนกับใคร
โพสต์ภาพแค่แผล แล้วในไอซ์เคยโพสต์ตามหาผู้หญิงคนนึงค่ะ อืม
มีข้อความว่าผู้หญิงคนนี้โกงเงินเข้าไป แจ้งความแล้วคดีแรกสี่แสนบาท
พอไปตามก็ย้ายที่อยู่ถ้าใครเจอช่วยดูให้ทีว่าบ้านอยู่ไหน
ฝากดูให้หน่อยถ้าใครเจอตัวจะให้หนึ่งหมื่นบาท
นี่อันนี้คือไอซ์โพสต์ตามหาผู้หญิงคนนี้ครับ
มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นใต้ภาพใต้โพสต์
บอกว่าผู้หญิงคนนี้ก็แฟนเก่าในไอซ์นั่นแหละอ๋อเหรอฮะ
ที่ชื่อว่าจันทร์ที่คุณภาคภูมิบอกว่าถือว่าเป็นสำคัญอะ
คนสำคัญในเรื่องเนี้ยในคดีเนี้ยอ่ามีคนไปแสดงความคิดเห็นค่ะว่าเนี่ย
คนนี้ชื่อจานแฟนเก่าไอซ์นั่นแหละ เราก็ตรวจสอบข้อมูลนะคะ
เราได้ข้อมูลมาว่าผู้หญิงที่ชื่อจันคนนี้ค่ะ
ครับ แล้วจันเนี่ยนะ
อืมจะเสพยาเสพติดเหรออ้าวเสพไปครับ
จะพาผู้หญิงมาร่วมหลับนอนที่บ้านเหรออ้าวพามา
แล้วก็มีพฤติกรรมรุนแรงต่อกัน ผู้หญิงคนนี้ก็เลยย้ายหนีไป
อันนี้ทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมาแบบนี้นะคะ
คืออดีตแฟนสาวที่ชื่อว่านางสาวจันทร์คนนี้

แจ้งความจับแฟนสาวคนนี้ที่สอนอเพชรเกษม

ขโมยบัตรเครดิตไปรูดซื้อของเป็นล้านบาท
ตำรวจก็เลยเชื่อว่าพยานหลายปากที่ให้การว่าอดีตแฟนคนนี้
อาจจะรู้เห็นเหตุฆาตกรรมบางส่วนหรือเปล่า
แล้วเนี่ยอยู่กันมายาวนานแบบนี้ก็น่าจะรู้เห็นบ้างตำรวจเขาเลยอยากเจอไงคะ
ก็ถือว่าเป็นพยานสำคัญก็อยากจะให้แบบมาให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ด้วย
วันนี้ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปแถวแถวพระรามสองนะคะเพราะว่ามีแหล่งข่าวให้ข้อมูลมาว่า
บ้านของนางสาวจันทร์ที่เป็นอดีตแฟนสาวของในไอซ์อยู่แถวนี้ อ๋ออยู่แถวนี้ฮะ
ทีมข่าวเราก็ไป ไปคุยกับชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่าเคยเห็นนะคะ ครับ
เคยเห็นผู้หญิงคนนี้แต่ว่าเขาก็แบบไปไปมามาอืม
เขามาอยู่กับยายที่บ้านย่านนี้ค่ะ
แล้วจันได้เล่าเรื่องไอซ์ให้ป้าฟังไหม
ได้เล่าเลย อืม เขาเคยรู้จักกันว่าเป็นแฟนกันแค่นั้นไม่เคยรู้เรื่องมันเคยมาไอ
คือเขามาตามหา
จันทร์ จากป้าเขารู้ได้

เพื่อนบ้านนะคะที่เขาให้ข้อมูลกับเราเพราะว่าเขาก็ให้ในลักษณะของการเป็นพยานรู้เห็นแค่เฉพาะในส่วนของอดีตแฟนสาวของในไอซ์นะ
ที่ชื่อว่าจันทร์น่ะนะคะคือเขาบอกว่าตอนนั้นน่ะไอซ์อยู่ในเรือนจำคือคดีเดิมคดีเก่าของไอซ์อะ
ก็เลยรู้จักกับแฟนของไอซ์เพราะว่าแฟนของไอซ์ไปเยี่ยมไอซ์ที่เรือนจำแล้วตัวเขาก็ไปเยี่ยมญาติที่อยู่คุกเดียวกันกับไอซ์
ก็เลยไปเจอกับแฟนไอซ์ไงที่เรือนจำอะค่ะ
ไอซ์ก็แนะนำเพื่อนบ้านคนนี้ให้รู้จักกับไอซ์ด้วยนะ
ตอนที่เขาก็ไปเยี่ยมญาติเขาแฟนไปเยี่ยมไอซ์จะเจอกันก็แนะนำกันอะไรแบบนี้ค่ะ
พอในไอซ์พ้นโทษออกมาช่วงปีหกหนึ่งไอซ์ก็มาตามหาแฟนสาวที่บ้านตรงนี้
แต่เพื่อนบ้านบอกว่าก็ไม่รู้แล้วแหละว่าแฟนสาวของในไอซ์จะย้ายไปอยู่ที่ไหน
เพราะว่ายายของแฟนไอซ์เสียชีวิต ขายบ้านที่อยู่แถวแถวพระรามสองตรงนี้ไปแล้ว
หลังจากนั้นก็ไม่เจอแฟนของไอซ์อีกเลย
นี่แหละฮะคนสำคัญที่จะช่วยต่อจิ๊กซอได้ ค่ะ

ใช่ค่ะแล้วก็ยังไม่เจอตัวเธอด้วยเนี่ยค่ะ
คดีที่สอนอเพชรเกษมนะฮะคดีเรื่องการโกงเงินลักทรัพย์
แต่ถ้าน้องยังอยู่แล้วก็ได้ข่าวเนี่ยไม่ต้องกังวลหรอกนะ
คือคดีตรงนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวตำรวจเขาคงจะมีขั้นตรงขั้นตอนอะไรเนี่ย

คดีนี้โอ้โห คนหายไปคนตายไปไม่รู้ต่อกี่คน
ก็จะถือว่าเป็นประโยชน์
ในส่วนของคดีฆาตกรรมอำพลางที่ในไอซ์ก่อไว้นะคะ
ในส่วนของคดีเดิมก็มัน ก็เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายอะครับ
เนี่ยตอนที่ตำรวจเขาได้ข้อมูลเรื่องของนางสาวจันทร์คนนี้กำลังตามหาอยู่นะคุณเขียนมาสอน
ชุดสืบสวนเนี่ยไปได้ข้อมูลเรื่องถังแก๊สค่ะ
จำถังแก๊สได้ไหมเช้ามืดเก้ามกราคมที่ตำรวจบุกเข้าไปจับในไอซ์ในบ้านอะ
ใช่ค่ะมีถังแก๊สวางอยู่แล้วก็ในไอซ์มีปืน
คงกะว่าตำรวจเข้ามายิงใส่ถังแก๊สระเบิดปุ้มอย่างเงี้ย
เนี่ยเนี่ยทีแรกคิดว่าคงจะเอาไว้ใช้อย่างนั้น ใช่
แต่ชุดสืบสวนบอกว่าสืบไปสืบมาแล้วถังแก๊สนี้เนี่ยในไอซ์มีเอาไว้ติดตัว
เพราะในไอซ์เขาเป็นพวกเสพยาเสพติด
ต้องไปคอยซื้อยงซื้อยาส่งยารับยา
เวลาไปไหนมาไหนแล้วขับรถไปเนี่ย

เมื่อสักครู่นี้เนี่ยประมาณสิบห้ากิโลกรัมหรือจะเล็กจะใหญ่ก็แล้วแต่เนี่ย
เอาเป็นว่าไอซ์จะมีถังแก๊สขึ้นรถไปด้วยตลอดเวลา

ก็จะเปิดวาวออกมาให้กลิ่นแก๊สเนี่ยมันออกมาในรถ
แล้วพอเจอเจ้าหน้าที่เปิดกระจกมาปุ๊บ ก็จะใช้วิธีบอกว่าอ๋อผมรถผมติดแก๊สครับ
เนี่ยแก๊สรั่วด้วยฮะ เจ้าหน้าที่จะได้รีบปล่อยไปเพราะว่าได้กลิ่นแก๊สออกมาจากในรถจริง
อีกทางหนึ่งก็กลบกลิ่นยาเสพติดในรถตัวเองเนี่ยครับเจ้าหน้าที่ได้ข้อมูลมาด้วยฮะ
ท่านผู้ชมครับโอ้โหต้องเชื่อเลยนะ นี่นะ ทีนี้มาดูอีกเรื่องหนึ่งครับ
เพื่อนบ้านของไอซ์แล้วกัน คนที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียง
โอ้แต่ชาวบ้านแถวนั้นบอกโอ้โหไม่รู้จะเป็นเพื่อนบ้านกันยังไงเนี่ย
โดนไล่ยิงไล่ทำร้ายอยู่ตลอด

ใช่ไปจอดรถหน่อยก็ไม่ได้
ขับรถผ่านไฟส่องเข้าไปเนี่ยฮะ
ในห้องที่ในไอซ์นอนอยู่ก็ไม่ได้นะครับ
ทีมข่าวของเรานะครับไปเจอกับ
ชาวบ้านคนหนึ่งอยู่ในพื้นที่นี้นะครับ

เขาบอกว่าเขาเคยเห็นหญิงสาว
เข้าออกบ้านในไอซ์เยอะมาก
ค่ะ นับนับไปเนี่ยนะ

ออกมาก็มีเข้าไปแล้ว

แต่จำใครไม่ค่อยได้เพราะว่าโอ้โห
มันเยอะมากอะแล้วก็ไม่ได้แบบ

ไอซ์เขาจะพาผู้หญิงมา

บ้านอยู่แถวพระรามสองคนนี้มาบ่อย

วิ่งออกมาขอความช่วยเหลือแต่ว่าผู้
คนนี้ที่เป็นแฟนไอซ์เนี่ยไม่ได้ออกมาด้วย

แต่เพื่อนวิ่งออกมาสามคนขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน

แล้วในไอซ์ก็รับเข้าไปที่บ้านด้วย
หลังจากนั้นได้ยินเสียงเด็กร้อง
เป็นเด็กผู้หญิงร้องออกมาจากในบ้าน

ครอบครัวหนึ่งมาแจ้งกับทางตำรวจว่า

หลังจากที่ไปเดินเล่นอยู่แถวบ้านในไอซ์

มึงออกไปถามปากถอยไปลุง
ใช่หรอก

มึงมึงอยู่ในแกน

ไอ้หนุ่มรีบไปก่อน
แต่ก็ไม่เคยเห็นอีกแล้ว ไม่รู้มันไปไหน
ปีห้าสี่ปีที่เขาบอกว่าเด็กหายเด็กหายเด็กหายช่วงนั้นมีเด็กมาบ่อยไหม
คือเด็กเล่นอยู่แถวนี้หรอบ้านแถวนี้หรือว่ายังไง อุ้มไปรับมา
มันไปรับมาเนี่ยผมเนี่ยเดินดูรถทั้งคืน

สิ่งต่างที่เกิดขึ้นในบ้านในไอซ์เท่านั้นนะครับคุณลุงคนนี้เคยถูกในไอซ์ไล่ยิงมาแล้วนะฮะ
ลุงบอกว่า มีครั้งหนึ่งถูกในไอซ์ เอาปืนมาจ่อตรงหน้านะครับ
แล้วก็ยิงออกไปสองนัดแล้วด้วยแต่ปืนด้านฮะ ยิงไม่ออก
อ่าลุงบอกว่าตอนนั้นยังบอกในไอซ์ไปว่ายังไงก็ยิงไม่เข้าหรอก
อ่าเพราะว่าเองน่ะมันคนมีกรรม
ข้าเนี่ยเป็นคนที่เป็นสิทธิ์มีอาจารย์ยังไงก็ฆ่าข้าไม่ได้
อืมนี่พูดไปอย่างนั้นเลยไอซ์ยิงสองนัดปึ้งปึ้งกระสุนไม่ออก
นี่ลุงบอกว่าลุงเนี่ยห้อยพระดีมีพระห้อยคอเป็นสิบองค์
แต่ละองค์เป็นพระรุ่นเก่าแก่เป็นพระดังจากหลายพื้นที่
แล้วยังมีคาถาเด็ดนี่ฮะ โอ้พระเยอะมากค่ะ
เดี๋ยวจะแจกแจงให้ฟังคุณเขมสอนว่ามีองค์ไหนจากวัดไหนบ้าง
แต่มีพระแล้วต้องมีคาถาด้วยอืมตอนที่ไอซ์ยิงเนี่ย
ลุงบอกท่องคาถาในใจเลยตอนนั้นนะฮะตั้งนโมสามจบก่อน
แล้วก็ท่องพุทธบูชาสังคบูชาปฏิปฏิบูชายะนี่
ผมจดไว้แล้ว จะได้ท่องบ้างแต่ต้องไปหาพระเครื่องให้ครบ
กับคุณลุงเขาก่อนนะคะ แต่ทางที่ดีอย่าให้ใครมาจ่อยิงดีที่สุดนะ
ทีนี้สิบสามองค์ครับที่คุณลุงแขวนคออยู่นะครับท่านผู้ชมครับ
คุณลุงก็ให้ดูนะครับมีพระมเหสวนหลวงปู่สวงหลวงพ่อเงิน
มีพระยาครุฑหลวงปู่เสงหลวงปู่แหวนด้วยนะฮะ
มีพระมเหสวนสองหน้าหลวงปู่ทิมมีขุนแผนอุ้มไก่อ่า
มีกุมารด้วยนะฮะ มีสมเด็จพระสังฆราชตะกรุดหลวงปู่ทบ
กรุดหลวงปู่เขียน มีสิงห์หลวงพ่อปานที่วัดบังเฮีย
นี่ฮะสิบสามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่คอคุณลุงถูกในไอซ์
จ่อยิงมาสองนัดกระสุนไม่ออก คุณลุงมีพระเยอะแบบนี้ก็เพราะว่า
เคยบวชมาสิบสองพันศานะฮะสิบสองปีเคยบวชมาแล้วตอนที่บวช
เป็นถึงระดับรองเจ้าคณะอำเภอชนแดนวัดวารีวงดงขุยอ่า
วัดวารีวงดงขุยเหนือที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
แล้วก็ยังเคยเป็นเจ้าคณะตำบลชนแดนที่เพชรบูรณ์ด้วยนะครับนี่นะฮะ
อ่าเราก็ไปเจอมาแล้วคุณลุงก็เล่าให้ฟัง นี่ ค่ะ
ส่วนชาวบ้านอีกคนนึงนะครับได้เล่าให้ฟังถึงความโหดร้ายของในไอซ์
อ่าที่อาจจะเรียกได้ว่ามากกว่าโหดถึงขั้นซาดิตก็ว่าได้
ชาวบ้านคนนี้บอกว่าเขาเคยช่วยชีวิตหญิงสาวคนหนึ่งอายุสิบแปดปี
หลังจากถูกในไอซ์ขังไว้ในบ้านนานสี่วัน
ตอนที่เธอหนีมาได้เธอบอกว่า เธอเนี่ยวิ่งออกมา
วิ่งออกมาจากบ้านในไอซ์เนื้อตัวเต็มไปด้วยรอยบอบช้ำ
ชาวบ้านคนนี้เจอก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นบอกว่าถูกไอซ์ทำร้ายร่างกาย
โดยไอซ์เนี่ยเจอกับเธอที่ผับแห่งหนึ่งแล้วชวนมาที่บ้านเธอก็มา
พอมาถึงกลับถูกจับมัดมือแล้วก็ทุบตีอยู่สี่วัน โอ้โห
หนีออกมาได้เพราะว่าตอนนั้นมีช่างมาซ่อมไวไฟ
แล้วก็ฉวยจังหวะในการที่จะหนีออกมานะครับหนีออกมาก็เจอชาวบ้าน
ชาวบ้านคนนี้ยังบอกว่าตอนนี้นะแม้ว่าในไอซ์จะถูกจับไปแล้วนะ
คุณเขียนมาสอนค่ะอยู่ในคุกนะถูกฝากขังอยู่ช่วงนี้นะ
แต่คนแถวนี้แทบไม่กล้าให้ข้อมูล ไม่มีใครอยากจะให้ข้อมูลเรื่องของในไอซ์
เพราะว่าแม้ไอซ์ไม่อยู่แต่มีลูกน้องมาข่มขู่
ขู่ชาวบ้านไว้ว่าถ้าใครไปบอกตำรวจหรือให้ข่าวจะโดนทำร้าย
พอดีว่าเขาวิ่งมาจากข้างในก็ไม่รู้ก็ อยู่นั่งนั่งอยู่
เขาก็วิ่งเข้ามาบอกพี่ช่วยหนูด้วยหนูโดนไล่ยิงมา
โดนไล่ยิงมาจากข้างในเขาจะฆ่าหนู
เขาบอกอย่างนี้ก็เลยถามว่าตรงไหนเขาก็เลยชี้ให้ดูไปจากข้างใน
ก็ช่วยเขาก็เรียกแท็กซี่ให้เขาออกไป
คนตกใจแล้วก็เขาก็มีรอยช้ำตามตัวตามอะไรอย่าง
เขาก็บอกว่าเขาจับหนูมาไว้สี่ห้าวันแล้วเขาขังหนูไว้
พอดีมีคนมาทำช่างมาทำไวไฟหนูก็เลยหนีออกมา
เขาบอกว่าไปเจอกันที่ผับไปเที่ยวผับแล้วเจอกัน
แล้วไอเลยชวนมาบ้านด้วยก็เลยตามมา
ตามมาแล้วทีนี้ก็เหมือนกับไม่ปล่อยให้กลับ
ก็ขังไว้มัดไว้สี่ห้าวัน
มีมีน้องเขาบอกมีก็มีทำร้ายร่างกายแล้วก็
ผูกเอาเชือกมัดมือใส่กุญแจมือไว้อย่างนี้
แล้วเวลานั้นก็ถ่ายวีดีโอน้องเขาเก็บไว้
เวลาที่แบบนอนด้วยกันอะไรอย่างนี้
ไอก็จะถ่ายวีดีโอเก็บไว้เหมือนกับแบบว่า
เหมือนกับประมาณว่าเขาเป็นจิตหรือเปล่าประมาณอย่างนี้
ประมาณกี่โมง
ประมาณบ่ายค่ะประมาณช่วงบ่ายบ่ายโมงบ่ายสองแล้วแหละ
พี่ไม่เคยเห็นพี่เห็นแค่ครั้งเดียว
เพราะปกติก็ไม่ได้รู้จักกับไอซ์อยู่แล้ว
แต่ก็เคยเห็นแค่เขาผ่านไปผ่านมาอย่างนี้
เขาก็เป็นคนคนพูดจาดีคนหนึ่ง
พูดจาพูดเพราะพูดดีหน้าตาดี
เขาจับได้แล้วก็ดีใจเหมือนกันเพราะว่า
ก็เห็นคนอื่นเขาก็พูดกันเรื่องที่ว่า
เขาชอบมีไฟส่องเข้าบ้านเขาแล้วเขาก็จะชอบเอาปืนออกมาขู่อะไรอย่างนี้
ก็คือเคยได้ยินแต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นช่วงกลางคืน
นี่ ชาวบ้านท่านนี้บอกว่าเคยได้ยินข่าวเรื่องว่า
ขี่รถผ่านบ้านขับรถผ่านบ้านไฟส่องเข้าไป

เพราะว่าที่ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปเนี่ย
ไปเจอหญิงสาวคนหนึ่งนะที่อยู่ในพื้นที่เนี่ย
ระแวกบ้านในไอซ์บอกว่าเมื่อเดือนที่แล้ว

เธอเพิ่งจะขี่จักรยานยนต์เนี่ย
ผ่านหน้าบ้านของในไอซ์ช่วงประมาณหนึ่งทุ่ม
แล้วไฟอะไฟรถมันส่องเข้าไปในบ้านในไอซ์
ในไอซ์ก็เลยออกมาด่าแบบต่อว่าด่าทออย่างหยาบคาย
ตอนนั้นเธอยังไม่รู้จักว่าไอซ์คือใคร
ก็กลับไปเล่าให้แฟนฟังแฟนบอกว่าไม่เป็นไร
เดี๋ยวพี่จัดการเอง เดี๋ยวพี่ไปสั่งสอนเอง ค่ะ

ขี่รถไปดูเลยบ้านไหนน้องชี้หน่อยบ้านไหน
พอแฟนไปชี้ให้ดูว่าเนี่ยพี่บ้านนี้ค่ะ

ไฟมันขึ้นไปแยงตาเขาพอดี

ขับเข้ามาที่บ้านก็บอกแฟนบอกเพื่อน
ก็เขาก็จะไปดูหน้ากันว่าใคร

คดีเขาก็เราก็รู้รู้กันอยู่ว่าเขาเป็นยังไง
มันจะมีเหตุการณ์แบบนี้หลายคนแล้ว

ปืนอย่างที่คนอื่นเขาโดน
พอรู้ชื่อเห็นหน้าปล่อยผ่านเลย

ก็ควรที่จะไปแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เจ้าหน้าที่มาจัดการให้

ว่าสงสัยจริงคือในไอซ์เนี่ยบ้านก็มีสตังค์ร่ำรวยพื้นที่บ้านโอ้โหยี่สิบกว่าไร่
งานการไม่ต้องทำก็มีเงินใช้อะ ทำไมจะต้องมามีพฤติกรรมโหดเหี้ยมแบบนี้นะคะ โอ้โหสมบัติพ่อแม่ทิ้งไว้เยอะเลย ครับ
เนี่ยดูบ้านสิ แล้วตรงนี้บึงน้ำเนี่ยเป็นรูปตัวแอล บึงน้ำนี่สองไร่
บึงน้ำตรงนี้สำคัญมากนะคะเราจะมาลงลึกในรายละเอียดเกี่ยวกับบึงน้ำในบ้านของในไอซ์
เพราะว่าที่เราเล่าไปตลอดว่าเจ้าหน้าที่ไปงมไปดำเนี่ยเจอชิ้นส่วนซี่โครงกระดูกมนุษย์เนี่ยเต็มไปหมดนะคะ
บ่อน้ำตรงนี้นะคะ พื้นที่เนี่ยความกว้างประมาณสักสามสิบเมตรยาวสองร้อยเมตร
ความลึกมีหลายระดับค่ะเมตรครึ่ง สองเมตร ไปจนถึงสี่เมตร
ขอบบ่อเป็นปูนคอนกรีตนะคะแต่ก้นบ่อเป็นดินเลน
คุณผู้ชมเคยถามมาว่าภาพข่าวที่ออกไปทำไมน้ำมันดำดำน้ำเน่าสกปรกหรือเปล่า

โครนที่อยู่ข้างใต้ที่เป็นดินเลนลึกแบบเป็นศอกเลยนะคะ
จากการค้นหาบ่อนี้นะคะมาย้อนดูกันอีกรอบหนึ่งวันแรกเนี่ยเจอประตูเหล็กดัมเบลม้าหินใช้ถ่วงศพเจอผ้าม่านที่ใช้คลุมศพเจอเสื้อผ้าผู้หญิง
ซึ่งจุดตรงนี้ห่างจากจุดที่เจอศพน้องกุ๊กกิ๊กวัยยี่สิบสองปีที่ถูกฆ่า
ยัดหีบฝังดินสี่สิบเมตรนะคะ
ส่วนของโครงกระดูกมนุษย์วันแรกที่เจอมีรวมแล้วประมาณยี่สิบแปดชิ้น
มีกระดูกช่วงกรามล่างมีฟันติดอยู่ด้วยบางส่วนนะคะ
มีช่วงต้นขาแล้วก็มีกระจุกเส้นผมของคนด้วยค่ะอันนี้วันแรก
วันที่สองที่เจ้าหน้าที่ไปงมไปดำในบ่อนี้นะคะทั้งเช้าทั้งบ่าย
ก็ขึงเชือกตามแนวตั้งแนวนอนแล้วก็งมดำกันเนี่ยนะคะเจอประตูเหล็ก
เจอกระดูกมนุษย์ช่วงเชิงกรานช่วงสันหลังช่วงข้อต่อสองร้อยแปดสิบแปดชิ้น
รวมสองวันสามร้อยกว่าชิ้นนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ทีมนักประดาน้ำ เจอสัตว์แปลกๆในบ่อน้ำด้วยนะคะ
หลักมีสองชนิดปลาแอลลิเกเตอร์หรือปลาจระเข้ถิ่นกำเนิดอยู่แถบอเมริกา
และปลาช่อนอเมซอนถิ่นกำเนิดอยู่แถบอเมริกาใต้
คือผู้เชี่ยวชาญบอกว่าปลาสองชนิดนี้เนี่ยมาดูน่ากลัวตัวใหญ่ฟันแหลม
แต่ไม่ได้เป็นพันธุ์ที่แบบดุร้ายมุ่งจะกินเนื้อคน
มันก็กินปลาด้วยกันเป็นอาหารแล้วก็มีปลาอื่นด้วยปลาสวายปลาตะเพียนอะไรแบบนี้ค่ะ
ส่วนที่เป็นข่าวตอนแรกว่าชาวบ้านบอกว่าบึงนี้ไม่ได้มีแค่ปลา
นู่นเลยมีจราเข้เลย ครับ
เจ้าหน้าที่บอกว่าไม่เจอนะคะตอนไปงมไปดำหาชิ้นส่วนมนุษย์นะไม่เจอจระเข้
เชื่อว่าน่าจะเอาไปเลี้ยงที่อื่นแล้วคือก่อนหน้านี้บอกว่าเหมือนกับช่วงน้ำท่วม
แล้วจราเข้หลุดมามาอยู่ในบ่อนี้อะไรแบบเนี้ยครับไม่มีนะคะ
ส่วนปลาแปลกที่เจอเนี่ยเราก็ได้ข้อมูลมาว่าสาเหตุก็คือก่อนหน้านี้ค่ะ
คือมีศูนย์การค้าขายปลาทั้งศูนย์การค้าเลยนะคะศูนย์การค้าดังใหญ่เลย
เขาก็เลยมีปลาเยอะพอไม่ได้ทำศูนย์การค้าแล้วเนี่ย
คาดว่าเอาปลามาปล่อยในบึงนี้ อ๋อมันก็เลยมี
เลยมีเต็มเลยครับทีมนักประดาน้ำทีมป่อเต็กตึง
ก็ได้มีการประสานกับทางตำรวจด้วยนะคะ
เบื้องต้นนะคะนักประดาน้ำยี่สิบนายมีกำลังเสริมอีกยี่สิบนาย
ก็ตีตารางบ่อน้ำด้วยเชือกแล้วก็ปฏิบัติการดำน้ำกันนะคะ
ก็เขาจะต้องดำเหนือดินเลนที่อยู่ใต้น้ำ
จะได้ไม่ไปเหยียบด้านล่างไม่ไปเหยียบวัตถุอะไรที่ถือว่าเป็นหลักฐานทางคดีนะคะ
ก็เจ้าหน้าที่บอกว่ามันเป็นไปได้ว่าในดินเลนที่อยู่ข้างใต้

มันอาจจะมีอะไรจมอยู่ที่ถือว่าเป็นหลักฐานสำคัญทางคดีด้วย
ไม่แน่ว่าจะมีศพมีอะไรอยู่ในดินเลนในโครนด้านล่างบ่อด้วยหรือเปล่า
เดี๋ยวต้องหาอย่างละเอียดเพิ่มนะคะ
บ่อน้ำก็ด้านข้างเนี่ยก็เป็นพื้นที่ป่าเป็นต้นไม้มีต้นมะขามเทศเยอะ ครับ
แล้วก็บ่อน้ำอีกมุมหนึ่งด้านใต้เป็นต้นมะขามเทศแล้วก็หนามเยอะอีก
ยังหาไม่ทั่วเลยพูดจริงเจ้าหน้าที่บอกแค่บางส่วนเท่านั้นนะ

ยังไม่ได้ขอหมายค้นไปค้นเพิ่มนะเพราะว่าจะตรวจสอบเศษชิ้นส่วนกระดูกมนุษย์ที่เจอก่อน
ว่าเป็นของใครอะไรยังไงเพศไหนกี่คนอะไรยังไง
คือพื้นที่ในบ่อรูปตัวแอลทั้งหมดเนี่ย
ต่อให้ปลาที่อยู่ในบ่อก็เป็นปลาที่ไม่ใช่ดุร้ายแต่มันก็ปลาตัวใหญ่
แต่เวลาที่ถ้ามีการโยนศพมนุษย์ลงไปนะ
คือปลาไม่รู้หรอกว่าเป็นเนื้อเนื้อคนหรือเนื้อปลา

ออกมาเป็นเศษชิ้นเนื้ออะไรมันก็ฮุบหมด

ใช่ไหมฮะก็ไม่รู้ว่าจะมีอีกกี่คน

ก็เคยมีก็ล่าสุดก็ปีห้าห้าที่พ้นออกมา

เวลาเดินคดีนู้นคดีนี้ก็มักจะเอา ประวัติการรักษาอาการทางจิตของตัวเองไปยื่นไปสู้ตรงนี้นะครับ
แล้วก็มีคนที่เป็นพ่อเลี้ยงที่เป็นตำรวจ

มีการวิเคราะห์กันว่า ลักษณะ

จะเป็นไปได้ไหมว่าจะไปเกี่ยวพันกับ

จากการที่ภรรยา

ผัวพันคดีสั่งฆ่าเด็กหญิงคนหนึ่งชื่อเด็กหญิงนวลปรางบุญนาค
สัตว์น้ำราคาแพงของเขาทำให้พ่อในไอซ์โมโหมากนะครับ
เพราะว่าเลี้ยงเอาไว้เนี่ยโอ้โหแพงแล้วก็เอาไว้ขายนะครับ
ก็พอไปเห็นก็โมโหนะฮะเข้าไปทุบไปตบไปตีเด็ก
เด็กหญิงนวลปรางก็ด่าทอกลับอีกนะฮะตอนนั้นเด็กก็ไม่ยอม
พ่อของในไอซ์นะครับก็จับเด็กขึ้นไปทำร้ายที่ห้องชั้นบน ของ ที่อยู่แหละนะครับ
อาคาเรียมแถวตลาดแถวนั้นแล้วก็ไปสั่งน้องเขยน้องเขยชื่อนายพยองแสนทวี
ให้ทำร้ายเด็กจนเด็กเสียชีวิตแล้วให้หั่นศพเด็กเป็นชิ้นเอาศพใส่กล่องทีวี
แล้วเอาไปทิ้งเพื่อเป็นการอำพลางศพ ตอนนั้นเขาก็ไปเจอศพกันก็ขยายผลตามจับกันจนได้นะฮะ
พบว่าคนที่ทำร้ายเด็กแล้วเอาศพไปทิ้งคือนายพยองแสนทวี
ซึ่งก็สารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุในห้องพักของตัวเอง
ก็คือแม่ของในไอซ์จ้างมือปืนมายิงเสียชีวิต นะฮะ ก็ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่าง
มาจากพ่อหรือเปล่า เคยเห็นพฤติกรรมพ่อหรือเปล่าหรือยังไง นั่นน่ะสิ
นี่ฮะนี่เป็นภาพวันที่พาไปฝากขังเห็นไหม เห็นเห็นผู้ต้องหาอีกคนนึงที่ไปฝากขังพร้อมกันเขาเสียงดัง
ใช่ผู้ต้องหาอีกคนนึงคดีเล็กลักทรัพย์ หันไปมองเขาเนี่ย ขวางตาขวางเลยอะ
ผู้ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาเด็กและวัยรุ่นนะครับรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุริยเดลทรีปาตี
ภูมิในการศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนนะครับท่านเชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาเด็กแล้วก็วัยรุ่น
ซึ่งคุณหมอบอกว่า เรื่องแบบนี้เนี่ยมันต้องมองภาพรวมเป็นสี่กรณีก่อนนะ
ถ้ามันจะเกิดขึ้นได้หนึ่งก็คือความรุนแรงอาจจะสืบทอดมาจากพ่อแม่ทารุณลูก
พอลูกโตขึ้นก็จะทารุณลูกของตัวเองต่อไปอีกอันนี้คุณหมอนะฮะคุณหมอสุริยะเดลที่บอกนะครับ
ความหวาดภาวะทางสังคมเป็นคนมองโลกในแง่ร้ายก็ทำให้เป็นคนที่ใช้ความรุนแรงได้
การใช้ความรุนแรงตัดสินปัญหาอันนี้ก็ได้นะครับแล้วก็สี่ก่อการโดยจิตความเป็นมนุษย์นั้นหายไป
มันก็ ยากจะฟันทงไม่ฟันทงว่าจะเข้าข้อไหนแต่ความเป็นไปได้มากสุดน่าจะเป็นข้อสี่
คือเป็นคนที่ก่อการโดยจิตความเป็นมนุษย์นั้นหายไปถามว่าหายไปจากอะไรก็อย่างเช่น เสพยาเสพติด เป็นเวลานาน
อันนี้จิตใจความเป็นมนุษย์มันก็หายไปได้ทำอะไรก็อาจจะทำไปโดยไม่ได้ยั้งคิด
คุณหมอบอกว่าเปรียบเทียบอย่างนี้ฮะท่านผู้ชมกำมือขึ้นมานะครับคุณหมอสุริยะเดลบอกว่า
สมองคนเราเนี่ยท่านผู้ชมกำไปด้วยก็ได้นะครับก็เหมือนกับเปรียบเป็นมือเรากำมือโดยเอานิ้วโป้งสอดไว้ข้างใน
สมองคนจะแบ่งเป็นสามส่วนส่วนแรกก็คือนิ้วทั้งสี่ท่านเห็นไหมฮะนิ้วทั้งสี่เนี่ยขณะกำลังกำมือ
คือนี่เป็นส่วนความคิดชั้นสูงสามารถย้ำยั้งความรู้สึกของตัวเองได้
ความรู้สึกนึกคิดผิดชอบชั่วดีอยู่ตรงนี้ส่วนสองคือนิ้วโป้งขณะกำลังกำมือ
คือส่วนของการแสดงอารมณ์เสียใจดีใจอารมณ์โกรธโมโหอะไรพวกนี้
ส่วนนี้พบมากในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม นะฮะและส่วนที่สามก็คือตรงส่วนข้อมือ
ก็คล้ายกับส่วนความคิดในสัตว์เลื้อยคานที่ตรงเนี้ยคือมันจะคิดแบบ
หิวก็กินอยากก็อยากฆ่าก็ฆ่าโดยไม่ต้องยั้งคิดอะไรเลย
ตรงนี้ถ้ามีสารเสพติดไปกระตุ้นนะครับสำหรับมนุษย์นะครับ
ส่วนความคิดชั้นสูงคือสี่นิ้วมันจะหมดไปเลย
สุดท้ายคุณจะเหลือแต่การแสดงอารมณ์ในบางส่วน
ความคิดก็จะไปเหมือนส่วนข้อมือคือสัตว์เลื้อยคลานแบบเต็ม
เพราะฉะนั้นก็ไม่แน่ใจว่าในไอซ์จะเสพสารเสพติด
จนขาดความยั้งคิดไปหมดแล้วหรือไม่
หรือไม่ได้ใช้สมองส่วนคิดชั้นสูงเลย
มาแผนผังบ้านว่าตรงหลักฮวงจุ้ยไหมอะไรไหมหน้าตาแบบนี้สามารถดูได้ไหมว่าเออคนเลวคนเลวคนไม่เลวเนี่ยมันดูจากหน้าได้ไหม
ถ้าดูจากโงเห้งหนุ่มหล่อหน้าตาดีดูหน้าตาดีแบบนี้ทำไมถึงโหดขนาดนี้
นั่นน่ะสิเราไปถามอาจารย์ที่เชี่ยวชาญมาให้นะคะอาจารย์จุธามาศมณีฤทธิ์เป็นอาจารย์ประจำวิชาห่วงจุ้ยนะคะ
เราเอารูปหน้าของในไอซ์ไปให้ดูเอาเลขที่บ้านของในไอซ์ไปให้ดูเอาแผนผังบ้านของในไอซ์ไปให้ดู
อาจารย์บอกว่าในไอซ์เป็นคนธาตุไฟ นิสัยเจ้าอารมณ์จริงๆแล้วโง่เฮงดีนะคิ้วสวยตาสวยจมูกสวยดูเผินๆสุภาพเรียบร้อย แต่วิเคราะห์อย่างละเอียดคิ้วอาจารย์จุฑามาศบอกว่าคิ้วเข้มแล้วก็หนามากนิสัยดุก้าวร้าวโมโหแล้วต้องระบาย ส่วนหูหูครับ ครับ อืม แหลมค่ะเหมือนหูหนู ไม่ยอมใครไม่ฟังความคิดของใคร ส่วน อ่า
ที่ห้าสิบเก้าทับสองบ้านเลขที่ของในไอซ์ตามหลักการสร้างบ้านอาจารย์บอกว่าดี ถูกองค์ประกอบหลักฮวงจุ้ยเลขห้าเป็นเลขพระเลขเก้าคือเลขตัวแทนเทวดา โอ้
แต่อาจารย์บอกว่าถ้าคนอยู่อะดีประพฤติตัวดีทุกอย่างมันจะดีมันจะเกื้อหนุนกัน แต่ถ้าคนอยู่มันเลวมันคิดโกงมันชั่วร้ายเนี่ย เทวดาจะลงโทษแบบอย่างหนักเลยนะ ทำอะไรก็ติดขัดไปหมดปิดอะไรก็ปิดไม่มิดนะโกหกอะไรไว้ไม่นานคนก็รู้นะ นี่ มีหนึ่งอย่างที่อาจารย์บอกอ่าครับ อ่า อ๋อ เออ ครับ ว่าไม่ดีในตัวบ้านนะคะคือบ่อน้ำปกติปลูกบ้านไม่ควรมีบ่อน้ำอยู่หลังบ้านการมีบ่อน้ำหลังบ้านทำให้ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต
เงินได้เท่าไหร่ใช้หมดมีแต่เรื่องเครียดมีแต่เรื่องทุกข์ใจส่วนใหญ่ก็แก้เคล็ดด้วยการหันหน้าออกบ่อน้ำหันข้างให้บ่อน้ำ มีแค่ส่วนน้อยที่สร้างบ้านแล้วก็ หันหลังบ้านให้กับบ่อน้ำอืม คือบ่อน้ำควรจะอยู่ด้านฝั่งหน้าบ้าน ใช่หรือว่าข้างๆไม่ควรไปอยู่ด้านหลังบ้าน เฮงเขาดีนะคะ มีเงินมีทรัพย์ก็จริงตาม
ที่เขามีเงินมีทรัพย์นะคะแต่ว่าถามว่าความดุร้ายของเขานะคะตาก็ดีจมูกก็ดีทุกอย่างนะคะแต่ว่าความดุร้ายอาจจะเกิดมาจากยาเสพติดที่เขาใช้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะที่เขาเป็นคนโหดร้ายจากยาเสพติดอะไรอย่างเงี้ยนะคะถามว่าฮวงจุ้ยบ้านเป็นยังไงนะคะบ้านเขาหลังบ้านมีน้ำนะคะหลังบ้านมีน้ำก็คือทำให้เขาเนี่ย ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตบ่อน้ำหลังบ้านนะคะมันไม่ดีอยู่แล้วนะคะเป็นเป็นสิ่งที่ไม่ดีเป็นสิ่งที่ทำให้เขาทำอะไร
แล้วก็มีปัญหาออกมาจากคุกแล้วก็ทำอะไรสิ่งที่ผิดผิดอีกได้เหมือนกัน
ก็ดูเข้าเขาอยู่นะใช่ไหม ค่ะก็คนเรารู้หน้าไม่รู้ใจจริงๆเห็นหน้าตาดีหน้าตาหล่ออย่างในไอซ์อย่างเงี้ยเขาบอกหน้าตาดีผู้หญิงมาติดเยอะ แล้วดูนิสัยทำกับผู้หญิงที่มาหาที่บ้านสิ โอ้จริงๆค่ะ ครับ ครับโอ้โหโหดมาก